ตามความเคลื่อนไหวเรื่องของการเมืองไทยกันหน่อยนะครับ
ในช่วงเวลานี้ก็คุยกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องของวันเลือกตั้งสสนะฮะ
คงไม่ใช่อาทิตย์ที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้แล้วล่ะ
วันเลือกตั้งจะมีมรสุมโดนมรสุมด้วยหรือเปล่าคะ
ก็เป็นเรื่องของงานสำคัญนะครับ
ที่เรากำลังจะต้องพร้อมใจกันที่จะต้องดำเนินการนะครับ
ซึ่งทางรัฐบาลเองก็ไปชี้แจงกับกรกตตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ
อย่างไรก็ตามครับวันนี้ทางภาคการเมืองต่างนะครับ

ในการให้ความร่วมมือถ้าจะต้องเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปนะครับ
แต่ก็ยังมีบางกลุ่มที่เขาไม่เห็นด้วย
ไม่อยากให้เลื่อนวันเลือกตั้งนะครับติดตามจากรายงานครับ
เกี่ยวไม่เกี่ยวคสชไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวกับพระราชพิธีงานพระราชพิธีไม่สำคัญเหรอ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรียืนยันข้อเสนอให้เลื่อนวันเลือกตั้ง

เป็นเรื่องของนายวิศนุเครืองามที่ได้อธิบายให้กรกตเข้าใจแล้วถึงความจำเป็น
เพื่อไม่ให้กระทบกับงานพระราชพิธี
ขณะที่นายวิศนุเครืองามยังคงโยนให้กรกตเก็บไปคิดและตัดสินใจเอง

เวลานี้รัฐบาลไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแล้ว
แต่ไม่ควรเลื่อนเกินเดือนมีนาคม แล้วก็จริงๆก็คือวันเลือกตั้งถ้าหากว่ากกตเขาจะปรับ ก็ไม่ ไม่ควรจะเกินเดือนมีนาแต่ในทางปฏิบัติเราก็อย่าพูดให้มันเวอร์เกินความเป็นจริงคงต้องมี
การประสานกันอยู่ดีเขาไม่มีหน้าที่จะต้องต้อง ต้องมา มีหนังสือมาบอกรัฐบาลอะไรไม่มี แม้กระทั่งยี่สิบสี่กุมภามาก็ไม่เคยมีหนังสือมากันเลยสักฉบับจับมือใครดมก็ไม่ได้เมื่อเมื่อรู้กันมาแล้วก็ต่างคนต่างพูดกันใหญ่ด้วยความ ด้วยความพอใจในวันนั้น เรื่องนี้กลับไม่ได้สร้างปัญหาให้กับหลายพรรคการเมือง
เพราะส่วนใหญ่มีความเห็นคล้ายกันว่า
ทุกคนอยากให้บรรยากาศระหว่างที่มีงานพระราชพิธีสำคัญ
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่น
และพร้อมให้ความร่วมมือตราบใดที่วันเลือกตั้ง
ยังไม่หลุดกรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
คือผมว่าสิ่งที่ทุกคนคงต้องการนะครับ
ก็คือมีพระราชพิธีที่สมพระเกียรติ
แล้วก็เป็นบรรยากาศที่ที่ดีที่ราบรื่น
ผมว่าทุกคนก็คงมองตรงกันอย่างนั้น
ผมก็ไม่ ไม่สามารถตอบได้ว่าที่ท่านรองวิษณุ พูด
ในเรื่องว่าอยากจะให้เป็นวันนั้นวันนี้เนี่ย
มันคือ ความเห็นของรัฐบาลหรือความเห็นของท่านหรืออะไร ไม่ได้กระทบอะไรไม่ว่าจะ เร็วขึ้นหรือช้าลงนะคะก็ไม่ไม่ไม่ไม่มีปัญหาเพราะเราก็ทำงานมาต่อเนื่อง แล้วก็ มีการ เตรียมทั้งเรื่องของพื้นที่เรื่องของนโยบายนะคะเรื่องของยุทธศาสตร์ก็เตรียมกันไว้
จะมีก็เพียงพักอนาคตใหม่และผู้ที่ไม่พอใจ
ซึ่งยังคงแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วย
พร้อมเชิญชวนให้ติดแฮชแท็กอย่าเลื่อนเลือกตั้ง
โดยเห็นว่าคำชี้แจงของนายวิศนุรับฟังไม่ขึ้น
ทำให้การเลือกตั้งดูเป็นเรื่องสกปรก

ทั้งที่สังคมโลกมองเป็นเรื่องปกติ

เมื่อเทียบกับการปฏิวัติรัฐประหารที่สกปรกมากกว่า
ด้วยเหตุนี้ปฏิกิริยาจากกรกตจึงยังคงย้ำคำมั่นเดิม
ถึงความพร้อมในการจัดการเลือกตั้ง
แต่จะพิจารณากำหนดและประกาศวันเลือกตั้งได้
ก็ต่อเมื่อมีพระราชกฤษฎิกาเลือกตั้งสอสอ
ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วเท่านั้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน